วอเล็กบอลสาวไทยในชุดชิงแชมป์เอเชียก็มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันครับ
ก็เก็บตัวฝึกซ้อมกันสามวันนะครับ
ก่อนจะเดินทางไปที่กรุงโซประเทศเกาหลีใต้
เพื่อลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชีย
ทางโค้ชด่วนนานัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกส

เพราะว่าทักษะต่างนั้นถือว่าทำได้ดี
รายการที่ผ่านมาก็จะมีแค่เรื่องของการรับบอลแรกที่ยังต้องเน้นอยู่ครับ
ก็จะมีการส่งรายชื่อนักกีฬา สิบสี่ คนให้สมาคมกีฬาวอเล็กบอลประกาศ

แล้วก็ออกเดินทางในวันที่ สิบหก สิงหาคมด้วยสายการบินไทยนะครับ

สมาคมก็เตรียมจะส่งทีมไปแข่งขันวอเล็กบอลหญิงรายการพิเศษด้วยนะครับ
ซึ่งทีมชุดนี้ก็จะคุมทีมนะครับโดย นักกีฬาไปบางส่วนนะครับ
แบ่งจากชุดใหญ่ไปแข่งขันก็จะมีถาประพันธ์ชัยศรีนะครับ
มีสุพัตราไพโรธแล้วก็จะเรียกทางจรัสพรบรรดาศักดิ์เนี่ยเข้ามาช่วยทีมด้วยนะครับ
ติดตามได้ครับวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ยี่สิบนะครับ สิบแปด

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมไทยลงแข่งขันนะครับ
รวมถึงชมออนไลน์ได้สดเหมือนกันครับทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ